ดูเรื่องผลกระทบจากโควิด สิบเก้า กันหน่อยนะคะ เชื่อว่าเห็นตามโพสต์ในออนไลน์ต่างๆ
จริงเนี่ยเราอ่านคอมเมนต์ใน Facebook Live ของเราอะทางไทยรัฐนิวส์โชว์เนี่ยก็เห็นหลายคนบ่นมาเหมือนกันว่า
กักตัวก็ต้องเข้าใจแต่ตอนนี้จะอดตายอยู่แล้วอะคือคนทำมาหากินทำมาหากินไม่ได้
หนึ่งในนั้นนะคะมีหมอเพลงโคราชเขาบอกว่าโควิดรอบสองเนี่ยรอบแรกนี่ยังไม่หายดีเลยนะ
มารอบสองซ้ำอีกทุกวันนี้รายได้หายไปเนี่ยกว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอะค่ะ
ที่นครราชสีมานะคะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตแล้วก็การประกอบอาชีพของประชาชนเป็นอย่างมาก
เพราะว่ากลุ่มลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าเขาเนี่ย
คือนักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนทั่วไป
ที่ต้องการมากราบไหว้มาบนบานขอพร

ที่บริเวณลานอนุสวรีเท้าสุระนารี
แล้วก็ที่วัดสาลาลอยตำบลในเมืองอำเภอเมืองนะคะ
รวมถึงใครที่ต้องการจะว่าจ้างให้ไปร้องเพลงโคราช
ในงานบุญต่างเนี่ยปกติเป็นแบบนั้น
แล้วดูตารางงานเขาสิคะเนี่ยมีแต่คำว่าเลื่อนเลื่อนเลื่อนเลื่อนเลื่อน

เพราะว่าหลายคนก็กลัวโควิดจะระบาด
ยกเลิกงานด้วยเลื่อนงานด้วยไหนจะมีกฎหมายอีกอะไรอีก
เขาบอกว่ารายได้เนี่ยหดหายไปตามตามกัน
เมื่อก่อนเนี่ยนะรายได้ต่อคนเนี่ยได้เฉลี่ยวันละห้าร้อยบาทเจ็ดร้อยบาท
ช่วงนี้ไม่มีคนจ้างงานเลย
แต่ละคนเหลือรายได้เฉลี่ยอยู่ที่ห้าสิบบาทถึงร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ
แล้วยิ่งสถานการณ์ตอนนี้นอกจากจะยังไม่คลี่คลายแล้วเนี่ย
ก็ยังดูหมอทวีสินว่าไงนะคะ
ก็จนกว่าที่เราจะตัวเลขการติดเชื้อรายใหม่เป็นศูนย์อะไรจนอย่างน้อยก็ต้องเป็นเดือนอะ
อีกนานนะคะเขาบอกว่าตอนนี้ก็ต้องหาอาชีพเสริมเข้ามาช่วยแล้ว
บางคนเอาพับริบบิ้นก็ต้องพับพวงมาลัยก็ต้องขาย
รับจ้างสอนร้องเพลงโคราชให้เยาวชน
ก็ยังพอมีรายได้มาจุนเจือเอาแบบให้ครอบครัวอยู่รอดไปได้บ้าง
ส่วนตัวของนายบุญสมเองที่เป็นนายกสมาคมเพลงโคราชเนี่ยนะ
เขาบอกว่ามีโครงการมีโปรเจกต์ว่าจะทำข้าวหมากขาย
อาศัยภูมิปัญญาพื้นบ้านโบราณที่ถ่ายทอดต่อกันมานี่แหละ
ก็ว่าจะขายในระแวกบ้านแล้วก็ขายผ่านออนไลน์ด้วย
ส่วนงานแต่งเพลงพื้นบ้านก็พอมีลูกค้าว่าจ้างเข้ามาบ้างเหมือนกัน
แต่ก็ไม่ได้เยอะเท่าก่อนหน้าโควิดระบาดงานหายไปกว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากทำใจได้รับผลกระทบกันไปทั่วหน้า
เขาฝากบอกแบบนี้นะคะถ้ารัฐบาลมีเงินเยียวยาช่วยเหลือหน่อยก็ดีนะ
ตอนนี้เนี่ยทำได้แค่บอกเพื่อนสมาชิกในสมาคมเพลงโคราชทุกคน
ว่าต้องประหยัดประคองตัวไปก่อนแล้วก็ดูแลสุขภาพ
ตามมาตรการป้องกันโรคที่สาธารณสุขกำหนดด้วย
หวังใจจริงว่าสถานการณ์จะคลี่คลายโดยเร็ว
โคราชจะได้กลับมาคึกคักอีกครั้งนะคะ
คุณผู้ชมหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะเพลงโคราชเป็นยังไง

มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา และนายกสมาคมเพลงโคราช
ร้องเพลงโคราชป้องกันโควิดให้ฟังหน่อยแล้วกันนะคะ
เดินทางไกลไกลต้องไม่ไป ในที่เสี่ยงเกิดติดแล้วพี่น้องจะผ่านหมองผ่านหมดนะ
คนพ่อป๋าหนามากสวมหน้ากากอนามัยป้องกันอันตรายพี่น้องจ้าแม่นามนนะ
จะไม่หนามนทุกทนจนหนามองถ้าไม่ช่วยขัดกรอง
ก็เวทนาหมอ จะเบาบางกำลังหมอ มีแอลกอฮอล์มาล้างมือที่ไปหยิบจับถือติดไอบางก็ล้างหมดเนอ
ติดไปทั่วในเมืองไทยเห็นเฟซไลน์นำกันโพสต์ไม่ให้มันเพล เราต้องมีภูมิคุมกัน
โพ เสี่ยงโควิดจะติดโรค ถ้าเสี่ยงโชคก็ติดการพนันครับ จากเพลงโคราชครับ
แล้วก็ในกลุ่มหมอเพลงโคราชนี่ก็ อ๋อดิฉันชอบประโยคทิ้งท้ายเหมือนกันนะ
ก็ต้องเป็นกำลังใจให้ทุกทุกคนแหละครับ ใช่ค่ะ